ท่าฮิตท่าฮิตใครก็ต้องร้องได้คุณผู้ชมใครที่กำลังเบื่อเหงาเศร้าเซ็งอยู่
แล้วก็ปลุกความสนุกกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้
ตัวแม่ลูกทุ่งเซ็กซี่สตาร์เขาคัมแบ็คกันมาแล้วจ้าปล่อยให้หายกันไปนาน
คิดถึงกันไปนานล่าสุดวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสองลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่นะคะพร้อมใจกัน comeback
รู้เรื่องแล้วนะคะน้องเวทมนต์กำลังน่ารักเลยคุณแม่ใบเตยบอกว่าขอกลับเข้าวงการหน่อยนะจ๊ะ

เจ้าของสั้นเสมอหูใบเตยอาสยาม

หายไปเกือบสองปีนะอันนี้ก็แบบกลับมาแบบปั๊วปังเลย

ก็หายไปเลี้ยงลูกสาวแหละสลัดภาพคุณแม่ลูกหนึ่ง
กลับมาอวดหุ่นแซ่บกับซิงเกิ้ลใหม่นะ

มาชวนทุกคนเต้นไปกันด้วยกันกับเพลงนี้

สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ สิบปีที่แล้วเนี่ย
มันแน่นอก ใช่นี่คือเพลงดังของวงทรีทูวันนะคะที่เอ็กกันกับใบเตยตอนนั้น มันยกออก

เพลงนี้ยังไงก็ฮิตแล้วก็แจ้งเกิดใบเตยได้แน่นอนนะฮะ

เพราะว่าต้องมาตามคอนเซ็ปต์อีกเซ็กซี่ตัวแม่ไง
ส่วนเว้าส่วนโค้กอวดหุ่นสมชื่อนะคะ

เพลงนี้เปิดตัวมาก็เรียกยอดวิวจากเหล่าแฟนเพลงได้ไม่ยากนะคะ
ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วล้านแตกเรียบร้อยจ้า
สมกับการกลับมาของสาวใบเตยจริงนะคะคุณค่ะ
แซ่บจริงอะไรจริงเห็นเว้าสูงแบบนี้

อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวที่ภาพเซ็กซี่ชัดไม่แพ้กันเลยค่ะ
สาวแตรนะคะหรือว่ากระแตอาสยามค่ะ

คือเป็นเพลงช้าแหละแต่ว่าเต้นลืมนะคะ
ด้วยความเป็นกระแตค่ะจัดท่าเต้นในเพลงช้าออกมาแบบว่า
เผ็ดเกินต้านเนี่ยนี่ไงตีรังกาฉีกขา
ดิฉันอธิบายท่าเต้นเขาไม่ถูก เขาไม่ได้นะ
ใช่ทีเท้าเสร็จนี้นะฮะให้คำจำกัดความเพลงนี้บอกว่า
ขอโทษนะคะคุณผู้ชมพูดตามชาวเน็ตเลย
เพลงช้าแต่ท่าเยี่ยวมันเป็นภาษาแบบวัยรุ่นเนาะ
นี่แหละค่ะเชื่อว่าใครที่ดูท่าเต้นก็คงคิดตรงกัน
แต่ว่าเพลงนี้นะคะยอดวิวก็กำลังทะยานขึ้นเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าสาวแตรก็ชื่นชอบเพลงนี้มากเป็นพิเศษ
เป็นเพลงช้าที่ตั้งใจทำออกมา
แล้วก็ภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มากที่สุด
ยังไม่ได้แตะหลักล้านนะแต่ก็ทะยานขึ้นไปเรื่อย
พูดเลยว่าเป็นเพลงที่แก กลัว
มีฮัลโหลมันยากนะสำหรับความเป็นลูกทุ่งคือเราไม่ได้ทำเพลงแบบเพื่อแมส
แต่เราทำเพลงเพื่อเหมือนแบบความสุขอะ เดี๋ยวนี้นะมันกลายเป็นเหมือนทำเพลงเพื่อความสุขเราอะ
เขาก็จะมีแบบกลุ่มของเราที่ชอบซึ่งจะมากจะน้อยไม่เป็นไรแต่มันมีคนเสพงานเราแค่นี้พอแล้ว
อาจจะมองผลงานเธอเป็นศิลปะแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ต้องการความแมสนะแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เสพความสุขกับศิลปะที่เธออยากจะถ่ายทอดไปพร้อม
พร้อมกันขอมีความสุขพอเพราะตอนนี้ซีโอน่าจะงานยุ่ง

ใช่ไม่ธรรมดานะคะแล้วต้องพูดถึงนางเนี่ยคือถ้าพูดถึงชื่อกระแตเนี่ยต้องมีภาพของความเซ็กซี่โผล่ขึ้นมาในหัวแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ
และด้วยความเซ็กซี่จาก เอ็ม วี เพลงดูดพิษนี่แหละคุณผู้ชมค่ะทำเอาดราม่าเข้าสาวกระแตอาสยามอย่างจังเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้นะคะ เอ็ม วี เพลงดูดพิษเนี่ยกำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนี่ขนาดว่ายอดวิวยังไม่แตะหลักล้านนะ แต่โดนพูดถึงเยอะมากเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมก็แรงทั้งท่าเต้น แล้วก็แรงทั้ง เอ็ม วี ค่ะ อ๋อ คอมเมนต์
วิจารณ์รุนแรงกันขั้นสุดเช่นกันค่ะบางคนเนี่ยพูดถึงขั้นว่าเฮ้ยนี่มันดาวเต้นหรือว่าดาวโป๊ เออบางคนบอกว่าทำไมถึงเปลืองเนื้อเปลืองตัวขนาดนี้ฮัลโหลเขาถ่ายทำเขาไม่ได้ทำ จริง ค่ะ อ๋ออันนี้
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยใช้คำพูดลวนลามด้วยนะคุณแล้วก็ใช้คำติดเรทในการวิจารณ์งานของกระแตด้วยคือพูดออกอากาศไม่ได้จริงมันมีหลายคำมากที่รุนแรงเหลือเกิน
งานนี้กระแตเลยออกมาพูดบ้างแล้วกันนะคะเปิดห้องให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศเวลาที่เธอโชว์ในห้องซ้อมเต้นมันไปเลยพร้อมกับยืนยันในจุดยืนเรื่องเซ็กซี่ของตัวเธอเองนะคะว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานและความเซ็กซี่ถือว่าเป็นศิลปะส่วนคนที่ไม่เข้าใจเธอทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะแต่เธอรู้ว่าเธอทำอะไร
ของเธอเป็นศิลปะก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ